พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆที่คนไทยมีต่อประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
เรื่องของการถ่ายทอดความรู้ความถนัดที่ตัวเองมี
ให้กับคนอื่นในลักษณะของจิตอาสา
ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการดำเนินการทางการทูตระดับประชาชน
ที่ใครก็ทำได้คุณพีรวัตรก็ทำได้คุณเขมสอนก็ทำได้นะคะ
วันนี้พาไปดูคนไทยที่เป็นดีไซเนอร์
เขาไปประสบความสำเร็จไปเปิดห้องเสื้อที่พม่า
หลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จคนเดียวนะคะ
เขาลงพื้นที่ไปถ่ายทอดวิชาความรู้เรื่องของการเย็บปักถักร้อย
ให้คนพม่าได้มีช่องทางหารายได้เสริมแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย

และปัจจุบันคือเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของพม่า
เจ้าของห้องเสื้อแห่งนี้คือคุณนิตนภาวยมาศ
ที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจออกแบบและตัดเสื้อ
โดยเฉพาะสูตรผู้ชายที่เธอมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ
โดยฝีมือของคุณนิตนภาเป็นที่รู้จักและได้รับความไว้วางใจ
จากบุคคลในแวดวงสังคมชั้นสูงของพม่า
ทั้งนักธุรกิจมหาเศรษฐีไปจนถึงนายถิ่นจอ
ประธานาธิบดีพม่าก็เลือกมาตัดสูทกับเธอด้วย
แต่นอกเหนือจากงานตัดสูตรและการออกแบบเสื้อผ้า

ในช่วงวันว่างที่พอจะเจียดเวลาได้
คุณนิตนภายังมีภารกิจอีกหนึ่งอย่างที่เธอตั้งใจจะทำให้สำเร็จ
ซึ่งห่างจากตัวเมืองย่างกุ้งเกือบสองชั่วโมง
พร้อมกับอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้า
เพื่อสอนคนพม่าในพื้นที่ที่ส่วนใหญ่ยึดอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก
การเรียนการสอนของคุณนิตภาจะเริ่มตั้งแต่การตัดเย็บเบื้องต้น

อย่างเช่นในวันนี้เธอตั้งใจสอนตกแต่งกระเป๋าผ้าสำหรับใส่ธนบัตร

สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปสร้างอาชีพได้ในอนาคต ตรงนี้ก็คือการวางรากฐานการวางปูเบสิกที่ดี เพื่อที่จะ
มองให้เขาเห็นว่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นการดีไซน์นะ มันเป็นการออกแบบนะ มันมีการสร้าง skill นะ เพื่อที่จะให้การพัฒนาขั้นพื้นฐานของเขาเนี่ยไปถึงระดับสูงสุดค่ะ แม้โครงการสอนทักษะ
ตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับคนพม่าจะเพิ่งอยู่ในระยะเริ่มต้น
แต่การเป็นอาสาสมัครในลักษณะนี้
ก็เป็นสิ่งที่คุณนิตนภาทำมานานแล้ว
ตั้งแต่สมัยที่เธอติดตามสามีซึ่งเป็นนักการทูต
ไปประจำอยู่ที่ประเทศคิวบาร์
ซึ่งที่นั่นแม้จะมีความท้าทายในหลายเรื่อง
แต่ผลที่ได้ก็ทำให้เธอเป็นที่ยอมรับ

และเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เธอภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต
แนวคิดที่จะช่วยฝึกอาชีพด้านการตัดเย็บให้กับคนพม่า
ของคุณนิตนภาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้

จากสถานเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำอยู่ในนครย่างกุ้ง
ซึ่งปัจจุบันทางสถานทูตได้มีโครงการในลักษณะเช่นนี้
เครือข่ายกลุ่มอาสาสมัครเพื่อสาธารณกุศลในพม่า
โดยอาศัยความร่วมมือเป็นเครือข่ายจากภาคธุรกิจต่างของไทย

เอกอัครราชทูตไทยประจำพม่าบอกว่า
นี่เป็นโอกาสที่ภาคธุรกิจของไทย
จะได้ตอบแทนต่อสังคมพม่าอย่างยั่งยืน

เราจะต้องคืนบางอย่างให้กับสังคมเมียนมาร์
แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นเจริญงอกงามต่อไป
เพื่อเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจให้เพิ่มมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับ
นี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา
เราต้องการเน้นที่ความยั่งยืนครับ
สังคมเมียนมาร์เองเนี่ยก็จริงก็มีความพร้อม
ที่จะช่วยเหลือพักพวกเพื่อนฝูงคนด้อยโอกาส
แต่บางทีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้

หรือขาดแคลนทรัพยากรบางอย่าง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามเข้าไปทำ
ด้วยความรู้ความสามารถและจิตอาสาของคุณนิตนภา
ตลอดจนการให้การสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง
ทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของแนวทางการทูต
ที่คนทั่วไปสามารถทำได้
และเป็นการทูตในระดับประชาชนอย่างแท้จริง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน